มอบอำนาจให้คนในสำนักงานไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคนหนึ่งนะคะ
เป็นฝ่ายการเงินการบัญชีอืมยักยอกเงินซึ่งเป็นเงินของทางราชการนะคะ
เป็นเงินงบประมาณราชการนะสามสิบสามล้านบาท
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และจับผู้ต้องหาได้แล้วนะคะผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงค่ะ
เขารับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริงแต่เขาบอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียวนะ
สาเหตุที่ก่อเหตุนี้เพราะว่าเขาติดหนี้พนันออนไลน์
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องขยายผลเอาให้ชัดค่ะว่าก่อเหตุคนเดียวจริงไหม
นี่นะคะเรื่องนี้ก็มีทั้งคดีที่ตำรวจต้องดำเนินการ
แล้วก็มีทั้งเรื่องของการสอบวินัยร้ายแรงด้วยนะคะ

แล้วคนก่อเหตุก็เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการด้วย
เมื่อยี่สิบมิถุนายนค่ะนายพันลบสิงหเสนี
ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันมอบอำนาจให้นางกรยารัฐนินอ่อน
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดประจวบคิริขันไปแจ้งความนะคะ
ที่สพเมืองประจวบคิริขันให้ดำเนินคดีกับพนักงานวิชาการการเงินและบัญชี
สำนักงานประจวบคิริขันเพราะมันมีหลักฐานชัด
ยักยอกเงินโดยเป็นเงินงบประมาณของทางราชการ
ยักยอกเงินไปถึงสามสิบสามล้านบาทนะคะ
ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวคณิตถาหอยทองอายุยี่สิบแปดปี
ข้อหายักยอกทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ
ใช้เอกสารปลอมแล้วก็ไปจับได้ที่สำนักงานจังหวัดนะคะ
นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
เรื่องต้นนางสาวคณิตถาคนนี้รับสารภาพว่ายักยอกเงินจริง
เขาบอกว่าเขาทำคนเดียวนะคะครับวิธีการของเขาก็คือ
ปลอมลายเซ็นต์ของผู้มีอำนาจสั่งจ่ายอะค่ะ
คือวิธีการคือปลอมลายเซ็นเลยครับ

ถ้าได้เงินมากะว่าเล่นพนันแล้วได้เงินคืน
เดี๋ยวจะเอาเงินกลับเข้าคืนในระบบให้

แต่พนันออนไลน์มันมีแต่เสียกับเสีย

ไปไปมามาสามสิบสามล้าน โอ้โห สามสิบสามล้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เลยบอกว่า
พบว่ามีการยักยอกเงินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่
มิถุนายนปีที่แล้ว นี่ค่ะ ครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีการโอนเงินงบประมาณแก้ปัญหาภัยแรงค่ะ
เงินตกค้างในบัญชีที่ทำสัญญาประกันงานกับผู้รับเหมาอืม
เงินก็ไปเข้าบัญชีญาติญาติอะค่ะครับนายพันลบสิงหาเสนีผู้ว่าราชการจังหวัด
คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน
แต่ทำไมถึงเข้าถึงระบบบัญชีการเงินของหน่วยงานได้ ครับ
ขั้นตอนการทำงานต้องใช้รหัสผ่านในระบบเพื่อความปลอดภัย
คำถามก็คือทำคนเดียวจริงไหมนี่ไงคะนั่นน่ะสินี่ไงคะ
ตอนนี้ก็เลยกำชับให้หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบการทำงานอย่างเข้มงวดนะคะครับ
ถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีใคร เกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันนายพิรมนินทยา
บอกว่าเบื้องต้นจากการสอบถามหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ก็พบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุคนเดียวอะค่ะ
เป็นการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และยังไม่มีการเบิกจ่ายผ่านเอกสารทางราชการ ครับ
ปัญหามันเกิดจากความไว้ใจของผู้ร่วมงานเขาบอกแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยค่ะว่าโอนเงินไปไหนอะไรยังไงบ้าง
เส้นทางการเงินโอนให้ใครบ้างคือถ้าไปเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย
ถูกดำเนินคดีหมดนะคะทุกรายนะคะ
คือที่บางหน่วยตรวจตรวจเอกสารการเบิกจ่าย อันนี้ยังไม่เบิกจ่ายเป็นทางการนะครับ
ซึ่งตัวนี้เราต้องมาตรวจสอบที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจจากการทำงาน
พอทำงาน สองปีครับเป็นพนักงานราชการพนักงานราชการสอง ทำทำมากี่ปีครับลูกจ้างเนี่ย
เบื้องต้นนะคะทางตำรวจควบคุมตัวนางสาวคณิตถาผู้ต้องหา
ไปขออำนาจศาลฝากขังที่เรือนจำนะคะ คัดค้านการประกันตัวค่ะครับ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ทางราชการได้รับความเสียหายเป็นเงิน
จำนวนมาก ทางประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็เลยเร่งรัดให้ทางจังหวัดตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ก็มีการประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ต้องสอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรงด้วยค่ะ